คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยประเด็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะมาก
ก็คือกรณีบัณฑิตหนุ่มมศว.
ถูกคนร้ายแทงที่หลังแล้วก็ใช้มีดปาดคอ
คือชายหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาไปกดเงิน

อยู่ดีมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา

คาดว่านะคะที่คนร้ายก่อเหตุ
น่าจะหวังชิงทรัพย์เพราะว่าได้ไอโฟน
ไอโฟนของคนที่เสียชีวิตไปด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นชัดเลยว่าคนร้ายกำลังทำร้ายร่างกาย

บัณฑิตมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านสุขุมวิท

เป็นอดีตพนักงานบริษัทการบิน
ขณะที่เขากำลังเดินอยู่ปากซอยสุคลทัศวรรค์ ยี่สิบเจ็ด
ท้องที่สถานีตำรวจนครบาลโคคราม
เห็นภาพชัดเจนจากกล้องวงจรปิดนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ทำให้ตำรวจรู้เบาะแสของคนร้ายแล้ว

แบบผู้ชายไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางถนนประดิษฐ์มนุธรรม
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นการก่อเหตุไปที่เรื่องของการชิงทรัพย์
และญาติก็ยืนยันว่านายวศินไม่เคยมีปัญหาไม่เคยขัดแย้งกับใครมาก่อน
ตำรวจก็ไม่พบว่ามีใครสะกดรอยหรือมีใครติดตามตัวนายวศิน
ก็เลยมีความเป็นไปได้สูงที่คนร้ายเนี่ยน่าจะเห็นนายวศินมีโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยต้องการจะชิงทรัพย์แต่นายวศิลป์ขัดขืน
คนร้ายก็เลยทำร้ายจนเสียชีวิต
แต่ว่าประเด็นอื่นตำรวจก็ยังไม่ตัดทิ้งนะคะ
หลังจากนี้ฝ่ายสืบสวนจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
พร้อมตรวจสอบประวัติอาทยากรที่ใช้รถจักรยานยนต์ลักษณะเดียวกันแบบนี้ค่ะ

นอกจากนี้ทางพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ